ส่วนเรื่องคดีหวยสามสิบล้านก็ยังไม่จบสักทีนะฮะ
ทางด้านของครูปีชาเองก็ยังคงไปสอนนักเรียนตามปกติ
แล้วก็รอรุ้นผล ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
บอกว่าเขามีหลักฐานอีกหนึ่งชิ้นที่อยู่นอกเหนือสำนวนด้วย
ก็เลยไม่กังวลใจถ้าเกิดว่าคดีนี้จะพลิกไปทางด้านของฝั่งหมวดจรูนนะครับ
ก่อนออกไปสอนหนังสือที่โรงเรียนตามปกติ
โดยบอกว่าก็ไม่ได้เครียดไม่กังวลเพราะว่าความจริงคือความจริง
โดยได้ปรึกษากับทนายความบ้างคิดว่าตำรวจเนี่ยจะพิสูจน์ความเป็นจริงนะฮะ
แต่หากผลออกมาว่าลอตเตอรี่นั้นเป็นของร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลก็พร้อมต่อสู้ต่อ
ขณะที่นักข่าวก็ถามว่าครูปีชาจะฟ้องเองเลยหรือไม่
ครูเองก็บอกว่าจะฟ้องนักข่าวนี่แหละ
แต่เป็นการแซวเล่นนะฮะช่วงนี้ก็รักนักข่าวพูดอย่างนี้
เห็นวันก่อนบอกบ่นเบื่อจังเลยขอห่างกัน
อันนี้รักแล้วนะฮะส่วนหลักฐานใหม่บอกแค่ว่าก็เตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว
หลักฐานมีเยอะยิ่งนับวันหลักฐานยิ่งแน่นนะฮะแต่ขอปิดเอาไว้ก่อน
ตอนนี้ยังไม่อยากพูดถึงเรื่องของหลักฐานเพราะว่าทุกคนเองก็ต้องมีสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง
แล้วก็ไม่ได้กังวลหากเกิดขึ้นจริง
เมื่อถามว่ารู้สึกอย่างไรที่มีพยานบางคนกลับคำให้การ
หรือให้การไม่เหมือนเดิม
ครูเองก็สวนกลับบอกว่ารู้ได้ไงว่ากลับคำให้การ
เห็นสำนวนแล้วหรือใครเห็นสำนวนยกมือขึ้น
ตำรวจจะมีสำนวนสื่อเห็นสำนวนไม่ได้นะนะไปฟังเสียงของครูปรีชากันหน่อยครับ ตอนนี้ยังไม่อยากพูดถึงหลักฐานนะ
เพราะว่าทุกคนก็ต้องหาสิ่งดีที่สุดให้กับชีวิตตัวเองนะครับ ถ้าผลออกมาเป็นของคุณจรูนแล้วตำรวจคือสั่งฟ้องคุณครูคุณครูจะมีการฟ้องกลับไหมคะ ก็ต้องปรึกษาทนายอีกทีนะก็ยังไม่ได้ปรึกษาครับแต่ว่า ก็ได้เตรียมการบ้านของตัวเองไว้นะนะครับเป็นครูต้องให้การบ้านนักเรียน
ตอนนี้ก็ให้กันบ้านฝั่งนู้นไว้บ้างนะครับว่าสิ่งต่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

งคมเนี่ยไม่ผิดนะครับคนทุกคนไม่
ผิด เพราะเขามองเหรียญด้านเดียว ดังนั้นรอสักครู่นะครับ
เหมือนกัน หลักฐานมีมาเติมเรื่อย
ครูปีชายังบอกอีกว่าตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยน
แต่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเพราะว่าออกทีวีทุกวัน
ดังไงนะฮะนักข่าวไปรอหน้าบ้านทุกวัน
เผยว่าเมื่อวานไปดูสวนปามประมาณร้อยกว่าไร่
ในอำเภอบ่อพลอยก็มีคนงานชาวบ้านระแวกนั้นดูอยู่
พร้อมตัดเพราะว่าช่วงนี้ปาล์มราคาตกก็พูดไปให้ฟังนะฮะ
จากนี้นักข่าวก็ยังถามว่าถามถึงคนชื่อฟ้าที่ออกมาปกป้องครู
ว่าเมื่อวานเนี่ยได้ข่าวว่าฟ้ามาที่บ้านปรึกษาเรื่องคดีกันหรือเปล่า
ครูก็บอกว่าคุณฟ้ามาเที่ยวมากับพี่สาวตามปกติไม่ได้มีอะไร
ก็บอกว่าเขามีแฮปปี้เพราะว่าดังออกทีวีทุกวัน

ไปเที่ยวบ้านคุณครูกันได้อย่างนี้เหรอคะ

เพราะว่าก็อย่างที่ครูบอกแหละคือสำนวนอยู่กับตำรวจ
ไม่มีสิทธิ์ล่วงรู้คำนวณคิดคาดคณีกันในใจได้
แต่ก็รอแถลงจริงอย่างเป็นทางการ ยี่สิบแปด นี้นะคะ